คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องเตี๋ยวไก่
เตี๋ยวไก่ที่มีลูกค้าไปนั่งกินแล้วไม่รู้อีท่าไหน
ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเฮ้ยฝ่ายนั้นมองหน้าไม่พอใจ
คือมาเตะก้านคอเหตุการณ์นี้มันมีความคืบหน้า
เพราะว่าฝ่ายคนที่เตะนี่ก็ไปมอบตัวแล้วนะคะ
เชื่อแหละว่าภาพนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานเปิดภาพให้ดูจังหวะนั้นน่ะ
คือคลิปนี้นะมันแชร์กันไปเยอะมาก

เดี๋ยวดูภาพพร้อมกันค่ะคลิปนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เสื้อขาวที่นั่งอยู่ลูกศรสีแดงชี้มากับคุณแม่
นั่งกินเตี๋ยวไก่แล้วเสื้อเหลืองเนี่ยโอ้โห
ดูสิคะโดนเตะป้าบเขาให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊น้อยค่ะ

ช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาที่ผ่านมา

ล่าสุดเนี่ยคือเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักบ่ายสามนะ
ญาติพาตัวคนเสื้อขาว
คนเสื้อขาวก็คือคนที่เตะนั่นแหละ
นายจุรินสุเวชสกุลอายุยี่สิบเจ็ดปีนี่ค่ะ
พามาที่สพเสม็ดที่จังหวัดชนบุรี
แล้วคุณผู้ชมญาติบอกกับตำรวจ
บอกแบบนี้ว่าตัวของนายจุรินเนี่ยมีอาการป่วยจิต
แล้วตอนเขาบอกกับตำรวจอันนี้ญาติบอกนะ

มันไม่ใช่ว่าใครจะมาอ้างก็ได้ว่าฉันป่วยจิต
ฉันต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมันต้องมีหลักฐาน
แล้วแบบนี้มีเยอะด้วยนะไอ้ลักษณะแบบก่อเหตุเสร็จแล้ว
ญาติมาบอกว่าป่วยจิตป่วยหรือเปล่า
แต่มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะนะญาติบอกว่าป่วย

แล้วเรื่องของเรื่องคือบอกว่าไม่ได้ป่วย
แต่ว่าหงุดหงิด อยากสูบบุหรี่

คือถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
พอญาติพูดแบบนี้ตำรวจก็ต้องฟัง
แม้ว่าเจ้าตัวเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ป่วยก็ตาม
ก็ต้องไปตรวจดูพวกประวัติย้อนหลังการรักษา

เพราะว่าจะได้เอาประวัติตรงนั้นมาเป็นส่วนหนึ่ง
ในการที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

เรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอเมื่อวานเนี่ย
เขามาพบตำรวจแล้วสำหรับผู้ก่อเหตุใช่ไหม
ตัวคนที่โดนเตะฝั่งผู้เสียหาย

ชื่อว่าคุณหนุ่มสารวุฒิเกรดมณี

นี่แหละค่ะก็เลยไปคุยกับคุณหนุ่มหน่อย
คุณหนุ่มนี่คุณหนุ่มให้ดูแผลโอ้โห

เราก็เข้าใจว่าตรงก้านคอไปเต็มเนอะ
แต่ว่ามันก็โดนตรงแบบตรงหน้าอย่างนี้
โอ้โหยังม่วงอยู่แบบนี้

บอกกันตรงซิว่าวันนั้นฝั่งคนที่เขาเตะเขาอ้างว่าคุณหนุ่มมาถึง
แล้วนั่งมองหน้าเขาก่อนที่คุณหนุ่มจะก้มไปเล่นมือถือ
ถามหน่อยจริงทำหรือเปล่า
คุณหนุ่มบอกแบบนี้พี่ผมจะบอกให้นะ
ผมมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวผมไม่ได้มองหน้าเขา
แต่ผมมองรถดูข้างนอกตรงถนน

ผมจอดอยู่ริมถนนหน้าร้าน
ผมก็เอ้ยผมจอดตรงนั้นจะมีรถมาเฉียวมาชนไหมนะ
นี่แหละค่ะแล้วจู่ฝั่งนั้นเขาก็เดินมาเตะ

ทีนี้คุณหนุ่มเอาไงผมโกรธนะบอกตรง

เพราะผมยืนยันแล้วว่าผมจะไม่ยอมความ
และผมก็จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นด้วย
โอ้โหน่าแต่จะบอกว่ามันควรจะเป็นคดีตัวอย่างเลยนะ
เพราะอะไรมันไม่ใช่การที่ว่าใครจะไปมองหน้าใคร
แล้วคนอีกคนนึงนึกอยากจะลุกขึ้นมาเตะก้านคอเขา
หรือจะลุกขึ้นมาทำร้ายเขามันไม่ใช่เหตุผลนะคุณ
แล้วคนเราบางทีสมมุติเรานั่งกินข้าวในร้านอาหาร

มีลูกค้าคนอื่นเดินเข้ามามันก็ต้องมีนะจังหวะแบบเงยหน้าขึ้นมา

เอออะไรก็ไม่รู้
แต่บอกเลยนะเขาไม่รับคำขอโทษเป็นคำพูด

ไม่ต้องไม่ต้องมาไหว้สวยเร็วกระเช้าไม่ต้องนะฮะ